ท่านผู้ชมครับกลับมาติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะฮะวันนี้ต้องบอกว่าดูแล้วข่าวเยอะ นะหลากหลายอรรถรสนะฮะหลากหลายอารมณ์ทีเดียวนะครับดูเรื่องนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันยังเป็นปริศนาอยู่นะครับที่จังหวัดสงขลาเนี่ยไปพบศพของหญิงคนหนึ่งนะฮะชาวบ้านไปเจอนะครับถูกทิ้งเอาไว้นะครับข้างทางแบบนี้นะค่ะ ฮะหมกพงหญ้าริมถนน ที่ไปเจอส

จะนะนะครับกับกู้ภัยไปตรวจสอบนะครับตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับนี่คือริมถนนสายคูศักดิ์สิทธิ์อ่าวนาวในพื้นที่หมู่ห้าตำบลคูอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะฮะ ชาวบ้านก็มาดูกันเยอะนะฮะตอนที่มาเก็บกู้ศพกันนะครับ ผู้หญิงคนนี้สวมเสื้อสีน้ำเงินนะฮะใส่กางเกงสามส่วนลายดอกไม้กอหญ้าเนี่ยคลุมปิดทับศพเอาไว้ ท่อนบนจมอยู่ในคูน้ำสภาพเริ่มเน่าเปื่อยแล้ว เจ้าหน้าที่
นิษฐานเบื้องต้นว่าคงจะถูกทำร้ายร่างกายมาแล้วก็เอาศพมาทิ้งเพื่ออำพลางคดีเอาไว้ แต่ไม่สามารถระบุได้ในขณะนี้ ว่าเธอถูกทำร้ายด้วยวิธีอะไร เนื่องจากสภาพศพเน่าเปื่อยหมดแล้ว
หลังจากที่รู้ข่าวว่ามีคนมาเจอศพตรงนี้นะฮะมีสองสามีภรรยาเขาเป็นเจ้าของร้านคารา
แห่งหนึ่งอยู่ในพื้นที่หมู่สี่ตะมนนาทวีที่จังหวัดสงขลา
ห่างจากจุดเจอศพประมาณสิบกิโลเมตร เดินทางมาที่เกิดเหตุ
มาดูศพครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าพนักงานที่ร้านเนี่ย
หายไปสองอาทิตย์เหมือนกัน นี่ครับ แล้วก็บอกว่าโอ้โหพอเห็นเนี่ย
รู้เลยค่ะจำได้นะชุดที่สวมใส่เนี่ยจำได้แม่นนี่คือนางมาลี
นามสกุลสามาอายุห้าสิบปี ชื่อเล่นชื่อลี เป็นพนักงานที่ร้านคาราโอเกะ
แล้วจากการสอบสวนนะฮะ ทางเจ้าของร้านเนี่ยบอกว่า
คืนวันที่สิบสองพฤศจิกายนที่ผ่านมานายชลิตแก้วนุ่มแก้วนุ่นอายุห้าสิบนะครับ
สามีของนางมาลีนี่คือภาพของนางมาลีนะฮะ
คืนวันที่สิบสองที่ผ่านมานายชะลิดสามีนางมาลีมานั่งดื่มเบียร์ที่ร้านเนี่ยสี่ขวด
ร้านคาราโอเกะที่ภรรยาทำงานอยู่แล้วก็รับนางมาลีขึ้นรถจักรยานยนต์
ขี่กลับบ้านไปด้วยกัน หลังจากวันนั้นครับคืนวันที่สิบสองพฤศจิกายน
ไม่มีใครเจอนางมาลีอีกเลยเจ้าของร้านบอกกระทั่งมีคนมาเจอศพอยู่ในพงหญ้าในวันนี้นะฮะ
ซึ่งตัวของนายชลิตสามีของนางมาลีตั้งแต่วันนั้น ก็ไม่สามารถติดต่อได้อีกเลยเช่นกันนะครับ
เจ้าของร้านคาราโอเกะบอกว่าคืนวันที่สิบสองพฤศจิกายนเนี่ยนายชะลิดสามีนางมาลี
ซึ่งตอนนี้เป็นผู้ต้องสงสัยนะครับมารับภรรยาหลังจากเลิกงานออกจากร้านไปนะครับ
คือพอรับขี่จักรยานยนต์ออกจากร้านไปเนี่ย นายชะลิด โทรศัพท์มาหาเจ้าของร้านนะฮะ
แล้วถามว่า มาลีเนี่ยกลับมาที่ร้านหรือยัง นี่ฮะโทรมาแบบเนี้ยนะครับอืม ค่ะ
จากนั้นสิบเจ็ดพฤศจิกายนครับนายชลิตก็มาบอกว่าภรรยาเนี่ยหายตัวไป
ก็เลยไปแจ้งความคนหายไว้ที่สพนาทวีเจ้าของร้านก็พยายามถามนายชลิตว่า
เอ้า แล้วมาลีเขาหายไปไหนหายไปยังไงอะนายชะลิดก็บอกแค่ว่าไม่รู้ไม่รู้นะครับ
แล้วก็ยังขู่ด้วยว่า เดี๋ยวจะแจ้งความนะหากไม่บอกความจริงนะครับ
แต่นายฉลิดก็ปิดโทรศัพท์มือถือหนีหายไปเลยนะฮะ
เงียบวันหนึ่งสองวันก็เงียบสามวันก็เงียบ
ฉันก็เลยไปแจ้งตำรวจนาวีว่าเด็กที่ร้านหาย
เจ้าของร้านคาราโอเกะที่ผู้ตายทำงานอยู่บอกว่า
นางมาลีผู้ตายกับนายชะลิดสามีที่หายตัวไปเนี่ย
เขาก็มีปัญหาทะเลาะกันเป็นประจำนะครับ
ก็คือเรื่องเงินนะครับเนื่องจากทั้งคู่เนี่ยชอบเล่นการพนัน
แล้วนางมาลีก็จะไปไปมาระหว่างบ้านกับร้านคาราโอเกะ
วันไหนทะเลาะกับนายชะลิดสามีก็จะมานอนที่ร้าน
หากวันไหนดีกันจะกลับไปนอนที่บ้านก็เลยคาดว่าในคืนวันนั้นที่มารับกันไปเนี่ย
ทะเลาะกันถึงขั้นทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตหรือเปล่านะ
แล้วนายฉลิดก็อาจจะเอาศพมาทิ้งอำพลางไว้แล้วก็หลบหนีไป
ก่อนจะไปก็ไปแจ้งความคนหายกับตำรวจเอาไว้นะครับสพจนะนะครับ
กำลังติดตามตัวนายชะลิดอยู่นะครับที่เป็นสามีของผู้เสียชีวิต
ตอนนี้อยู่ในฐานะของผู้ต้องสงสัยนะฮะเพราะว่าหายตัวไปนะครับ
ตอนนี้หลังจากที่ได้สอบปากคำพยานแวดล้อมต่างแล้ว
เชื่อว่านายชะลิดอาจจะเป็นคนลงมือฆ่าภรรยาตัวเอง อืม
แล้วก็เอาศพไปทิ้งข้างทางนะฮะเพื่ออำพลางคดีเอาไว้